คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่พี่โรเบิร์ตสายควันจากไป

มักเกิดเรื่องแปลกนะคะกับคนใกล้ชิดตลอดเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะเป็นงานครบรอบนะคะของพี่ถั่วและค่ะ
เปิดร้านนะคะชื่อทัวร์ครัวถั่วและนั่นเองนะคะ
จริงเนี่ยวันครบรอบคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
แต่มันชนกับวันชาปนกิจศพของพี่โรเบิร์ตพอดี
ถั่วและเนี่ยก็เลยเลื่อนมาจัดเมื่อคืนนี้แทนค่ะ
ปกติเนี่ยทุกปีพี่โรเบิร์ตจะมาร่วมงานตลอดนะคะ
แต่งานนี้งานปีนี้เนี่ยค่ะไม่มีพี่โรเบิร์ตมาอีกแล้วค่ะ
แต่ระหว่างที่พี่บอลไลฟ์สดอยู่ดีเนี่ยค่ะ
มือถือของพี่อีกคนที่ไลฟ์บรรยากาศในงานอยู่ด้วยนะคะ
ก็ปรากฏภาพนะคะเป็นภาพงานศพพี่โรเบิร์ตขึ้นมาเฉยเลยค่ะคุณผู้ชม
ภาพนี้เลยนะคะทั้งที่ไม่ได้เปิดเอาไว้ค่ะ
ทุกคนก็เชื่อว่าพี่โรเบิร์ตก็คงอยากจะมาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ
แรกเลยรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยไม่ได้ขึ้นมาภาพนี้เลย
แล้วขึ้นภาพนี้มานะครับพี่น้องครับ
ไม่ได้เปิดจริงให้ตาย นะคะ
ก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนพี่ถั่วและเชิญยิ้มนะคะในฐานะเจ้าภาพงานนะคะ
ก็เลยถือโอกาสพูดถึงความในใจที่มีต่อพี่โรเบิร์ตด้วยค่ะ
บอกว่าเชื่อว่าปฏิหารที่เกิดขึ้นนะคะเป็นสายใจของพี่โรเบิร์ต

และอยากให้พี่โรเบิร์ตหมดห่วงไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ทุกสิ่งมันปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในเจ็ดวันที่ผ่านมา
เราคุยกันอยู่ดีเราให้สัมภาษณ์กันอยู่ดี
ดวงไฟมีเจ็ดแปดดวงสั่นอยู่ดวงเดียว
เมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์อีกไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
เราจะไม่ให้โรเบิร์ตเป็นห่วงพวกเราแล้วเราจะไม่ต้องเป็นห่วง
โรเบิร์ตว่าโรเบิร์ตอยู่ที่ไหน เราอยู่คนละภพภูมิ
ตอนนี้ด้วยจิตและวิญญาณของโรเบิร์ตไปในภพภูมิที่ดีแล้ว
พวกเราจะไม่ดึงและไม่ทำให้ระเบิดต้อง ตกมาอยู่กับพวกเรา
ไปเถอะไปเลยไปให้พบกับพระศรีอานให้ได้
ใครจะว่ากล่าวใดๆก็แล้วแต่ เดินไปให้ถึงจุดหมาย
ค่ะคุณผู้ชมนะคะและงานเมื่อคืนเนี่ยพี่บอลก็คงไม่อยากให้บรรยากาศมันเศร้าจนเกินไปค่ะ
ก็เลยพูดติดตลกนะคะถึงเรื่องตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องกับพี่โรเบิร์ตอีกครั้งค่ะ
บอกว่าตอนนี้เชื่อว่าหมดเกลี้ยงแผงมันก็หมดแผงจริงนะใบตอง
ไปไหนมาไหนคงหาซื้อกันไม่ได้แล้วจนกองสลากตามตัวซะแล้วล่ะค่ะ
แล้วบอกด้วยนะคะว่าความตั้งใจของตนเองเนี่ยหากเลขพี่โรเบิร์ตให้โชคจริง
จะไปสร้างรูปปั้นพี่โรเบิร์ตที่วัดสุทธิสะอาด วัดที่จัดงานศพพี่โรเบิร์ตนั่นแหละ ค่ะ ถ้าคุณถูกคุณทำบุญให้กับโรเบิร์ตสายควันหนึ่งเก้าศูนย์แปดบอกกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เรา
หมดหมดแล้วหมดแล้วนะฮะ ไปที่ไหนก็ไม่มีแล้วนะศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งเก้าเพราะตอนนี้กองสลากตามตัวผมแล้วนะครับ นะฮะ เหมือนที่ผมบอกครับถ้าคุณถูกคุณทำบุญให้กับโรเบิร์ตสายควันด้วย
แล้วถ้าผมถูกผมจะสร้างหุ่นโรเบิร์ตสายควันที่วัดสุทธิสาร
อืมนะคะก็รอลุ้นกันอีกทีแล้วกันเนาะ แต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม